เรามีโรงพยาบาลที่เป็นศูนย์การแพทย์เฉพาะทางนะครับ
ดูแลการผ่าตัดได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง

แต่ พอเราคิดอีกมุมหนึ่งเราก็สะท้อนใจเนาะ
ว่าไอ้คำว่าดีตรงนั้นน่ะ
มันดีสำหรับคนที่อยู่ในกรุงเทพจริงเปล่า

ถ้าเราขัดแย้งกับความอายุติธรรมเนี่ย
กับเมืองที่มันให้ความไม่เท่าเทียมกันกับคนน่ะ
เมืองที่ไม่เป็นธรรมกับคนอะ

จริงเหรอถูกป่ะ

มันน่าน้อยใจเหมือนกันนะ
ที่เวลาเราพูดถึงปัญหาของกรุงเทพมหานครเนี่ย
ปีก่อนกับตอนนี้เรายังวนเวียนอยู่กับปัญหาเดิมๆถูก
ฝนตกรถติดมลพิษขยะสวนสาธารณะ
อุบัติเหตุจากการเดินทางไซต์ก่อสร้าง

ถามว่ามีเครือข่ายที่อยากจะร่วมกัน

เราเคยเปิดการมีส่วนร่วมของประชาชน
ในการแก้ไขปัญหากรุงเทพมหานครไหม

ที่เขาเห็นอยู่เห็นอยู่ตรงหน้าบ้านเขา
เห็นอยู่ตามตรอกซอยที่เขาเดินผ่านหรือเปล่าล่ะ

คนกรุงเทพรู้สึกว่ามันคือปัญหาที่หน้าบ้านฉันนะ
แล้วเจ็ดแปดปีที่ผ่านมามันก็เหมือนเดิมอะ
แล้วถามว่าการคืนอำนาจ
กระจายอำนาจและการ สร้างการมีส่วนร่วม

คือการกระจายงบประมาณใช่ไหม
คนที่ถือเงินคือคนที่มีอำนาจที่แท้จริงใช่ไหม
แล้วทำไมเราไม่ยอมจัดสรรงบประมาณที่ดึงเอางบจากราชการ
ที่จำนวนไม่น้อยเอาไปปลนเปอร์ดูแล
ประเคนโครงการให้กับผู้รับเหมา
จัดสรรจากเขตจัดสรรจากสำนักต่างๆ
จัดสรรจากงบกลางในมือผู้ว่าเอง
ออกมาแล้วก็กระจายลงชุมชน

เพื่อให้ประชาชนทั้งที่อยู่ในชุมชน
และที่อยู่ในนิติบุคคลตามหมู่บ้าน

ได้มีส่วนร่วมในการโหวตในการเลือก
ทำโครงการหรือแก้ปัญหาที่มันตอบโจทย์เขาเรา

จะมี กันมีกระแสว่าจะทำงานกับราชการได้หรออืม
ว่าเหมือนกับเป็นฝ่ายค้านเป็นผู้ขัดแย้ง

กับความขัดแย้งกับสิ่งที่มัน
เป็นสิ่งอยุติธรรมกับคนน่ะ
ผมว่าเราต้องเลิกเกรงใจ
เลิกที่จะปลองดองกับความอายุติธรรมได้แล้วใช่ป่ะ
เฮ้ยมันเป็นคำถามที่แปลกนะ
ว่าคุณจะอยู่กับความอายุติธรรมได้ไหม

เฮ้ยคุณจะมีความขัดแย้งกับสิ่งที่มันอยุติธรรม
กับสิ่งที่มันริดรอนผลประโยชน์กับประชาชนได้ยังไง

คุณอยากได้ผู้ว่าที่ปรองดองกับความยุติธรรม
คุณอยากได้ผู้ว่าที่ปล่อยปละละเลย
กับ การให้อภิสิทธิ์กับใครบางคนและเหยียบย่ำบีทาเอาเปรียบประชาชนแบบนี้เหรอ
คุณกลัวอะไรกับความขัดแย้งกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอะ
ผมคิดว่าณวันนี้คนกรุงเทพต้องการผู้ว่าที่มีจุดยืน
ที่พร้อมที่จะขัดแย้งกับความอายุติธรรมด้วยซ้ำไปนะ
และต้องการผู้ว่าที่ไม่พร้อมที่จะไปปลองดองกับสิ่งที่มันไม่ถูกต้อง
กับสิ่งที่มันเอารัดเอาเปรียบคนกรุงเทพ
สิ่งที่มันทำให้คนกรุงเทพเป็นคนไม่เท่ากันด้วยซ้ำไปไม่ใช่เหรอ?
ผู้ว่าต้องไปเกรงใจคนเหล่านี้เหรอ?
ผู้ว่าต้องไปเกรงใจความยุติธรรมเหรอ?

และถ้าพบความอายุติธรรมที่มันฝังอกเนี่ยในคนกรุงเทพ
คน ผู้ว่าต้องกล้ายืนหยัดเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของคนกรุงเทพมากกว่า
เพื่อเก่งใจสัยติธรรมเห็นความอายุ